คุณผู้ชมครับที่จังหวัดชายภูมิมีชาวบ้านเขาร้องเรียนมาว่ามีวัดแห่งหนึ่งพระในวัด
โอ้โหมั่วสุมเสพยากันโจ่งครึ่มมาก
เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกลุ่มสิ่งที่เจอคือเจ้าอาวาสนั่นแหละครับ

เล่าไม่ผิดนะครับท่านเจ้าอาวาสทั้งเสพแล้วก็ขายครับ โอ้โห
กับเจ้าอาวาสเป็นซะเองแล้วแล้วพระลูกวัดจะยังไงกันต่อดี
เป็นฝ่ายปกครองของอำเภอบ้านแท่นครับจู่โจมไปตรวจค้นตามกุฏิวัดต่าง
ในพื้นที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิเพราะชาวบ้านร้องเรียน
วันนี้นะมีพระพิสุที่ไปจำพรรษาเข้าพรรษาไงจำพรรษาอยู่โอ้ยรวมตัวกันครับ
เสพยาบ้าแถมเอายาบ้าออกไปขายให้กับวัยรุ่นนอกวัดในหมู่บ้าน
ไปตรวจค้นตามที่มีการร้องเรียนในอำเภอบ้านแท่น
สุดท้ายไปจับกลุ่มท่านเจ้าอาวาสได้นะฮะในตำบลสะพังอยู่ที่อำเภอบ้านแท่นของชัยภูมิ
แต่ว่าขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อวัดแล้วกันพระดีท่านก็มีอยู่
ขณะที่เจ้าอาวาสเนี่ยกำลังนั่งรวมกลุ่มกันทำพิธีสงฆ์อยู่ในโบสถ์
ก็เลยอะท่านท่านขอนิมนต์ท่านมาหน่อยทุกรูปเลยนะขอตรวจปัสสาวะกันหน่อย
ปรากฏว่ามีเพียงเจ้าอาวาสรูปเดียวที่ปัสสาวะสีม่วง นะครับรูปอื่นไม่ได้ปัสสาวะม่วงนะครับ
โดยเจ้าอาวาสรูปนี้สารภาพอ๋ออาตมาเนี่ยซื้อยาบ้ามาจากพระรูปหนึ่ง หา

คือตัวเองเป็นเจ้าวาดเสพแล้วแต่ไปหาซื้อมาได้จากพระอีกรูปหนึ่ง
ใช่จากอีกวัดหนึ่งในตำบลเดียวกัน

ก็ตามไปต่อตามที่เจ้าอาวาสรูปนี้เป็นคนเป็นคนบอกมา
สุดท้ายตามไปจับกลุ่มได้อีกรูปหนึ่ง
เป็นรักษาการเจ้าอาวาสอยู่อีกวัดแห่งหนึ่ง
คุณรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยคือทั้งหน้าที่ทั้งอะไรเนี่ย

สุดท้ายไปตรวจค้นในกุฏิไปเจอยาบ้าห้าเม็ดปืนจุดสามแปด กระสุนโอ้โห
แล้วก็แน่นอนสารเสพติดในปัสสาวะเพราะว่าปัสสาวะสีม่วง
กลายเป็นว่าพระผู้ใหญ่ทั้งสองรูปนี้เขาค้าขายกันเอง
แล้วเอายาบ้าไปขายต่อให้กับวัยรุ่นในพื้นที่คุณผู้ชม
นะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคุมตัวพระทั้งสองรูป
เจ้าอาวาสแล้วก็รักษาการเจ้าอาวาสไปที่วัดวิเชียนธรรมาราม
เพื่อให้เจ้าคณะอำเภอบ้านแท่นทำการศึกพระทั้งสองรูป
แล้วคุมตัวนะฮะเป็นผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าไปที่ที่ว่าการอำเภอบ้านแท่น
ทำการสอบส่วนเพิ่มเติมแล้วก็นำตัวส่งตำรวจนะฮะดำเนินคดี
เรื่องของข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้าไว้ในครอบครอง
เสพแล้วก็จำหน่ายแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
คาผ้าเหลืองตำแหน่งใหญ่ซะด้วยครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในพระพุทธศาสนานะ
เพราะว่าพระดีๆจริงมีอีกเยอะมากๆค่ะ